วงการต้นไม้มันบูมมาก
ก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวหอบต้นไม้ไปเป็นสินสอด
หอบเงินสามล้านเอามาแลกกับกล้วยอินโดบ้าง
ล่าสุดหนุ่มระยองเขาขนร้านกาแฟน็อกดาวน์
ขึ้นรถขับข้ามจังหวัดสามร้อยกิโลเมตร
เพื่อไปแลกบอนหูช้างด่างขาวต้นนี้ค่ะ

เอาร้านกาแฟไปแลกต้นไม้
ต่อไปเขาคงเอาไปแลกบ้านแลกรถได้แล้วมั้ง
ค่ามันสูงขึ้นเรื่อยอะ ดูอึ้งไหมฟังแล้วเราก็งงนะเหมือนกันนะแต่คือ
ที่นี่คือฟาร์มกล้วยด่างอวตาร
อยู่ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสร้างความฮือฮาก็คือว่าขายกล้วยแดงอินโดไป
ที่นี่แหละล่าสุดมีลูกค้าสร้างความประหลาดใจให้กับเขาอีกแล้ว
หนุ่มเจ้าของร้านกาแฟแล้วก็ธุรกิจสถานเสริมความงามจังหวัดระยอง
นายเดชารัตนพงพัฒน์หรือคุณเดอายุสามสิบห้าปีนี่มาแล้ว
เขาขนร้านกาแฟน็อกดาวน์ติดแอร์พร้อมห้องน้ำในตัวสองห้อง
บรรทุกรถเครนคุณเนี่ย ขนย้ายมาจากระยองไปถึงอำเภอบ้านคาราชบุรี โอ้โห
เป็นระยะทางสามร้อยกิโลเมตรหลังใหญ่อยู่นะคุณนะ
เอาไปแลกกับบอนหูช้างด่างขาวหนึ่งต้นอะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห เหมือนเหมือนเอาเอาไข่ไปแลกข้าวสมัยก่อน
ประมาณนั้นเลย ใช่ไหมคือแต่ยุคนี้มันเป็นแบบนี้แล้วไงคุณ
แล้วคุณแม่เขาเองก็ชอบไม้ด่างมากเลยพอได้ข่าวจากฟาร์มว่า
ร้านกาแฟเนี่ยจะเอามามาแลกไม้ด่างก็เลยเอามาแลกบอนหูช้างด่วนเลย
แล้วเขาเองเนี่ยรับผิดชอบค่าขนย้ายขนส่งอะไรเองทั้งหมดด้วย
ร้านกาแฟน็อกดาวน์เนี่ยเป็นร้านกาแฟมือสองเป็นร้านน็อกดาวน์มือสองนะ
ครับมีราคาอะตีราคาให้ฟัง ราคาของน็อกดาวน์ประมาณเนี้ยนะ เออยังไง
มีห้องน้ำอยู่ในนั้นด้วยนะราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท
ก็คือเอาไปแลกบอนหูช้างด่างได้ หนึ่งต้น เฮ้ย ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
แลกต้นไม้ได้หนึ่ง ต้น แต่เจ้าของฟาร์มเข้าใจดี เห็นว่าเดินทางมาไกล หนึ่ง ต้น เออ
เขาแถมต้นบอลโอกินาว่ามูลค่าหนึ่งแสนบาทไปให้อีกหนึ่งต้น
โน นั่นแหละคือบอลโอกินาวาอันนี้เป็นบอลหูช้างด่างขาว
รวมมูลค่าก็หลายแสนอยู่
เดี๋ยวเขาจะไปเลี้ยงแล้วไปเพาะขยายพันธุ์แล้วต่อยอดธุรกิจอีก
นั่นแหละหลายคนที่ซื้อต้นไม้แพง

เขาบอกว่าเอาไปเลี้ยงเนี่ย

คือต้นไม้มันก็ขยายพันธุ์ง่ายพูดตรงใช่ไหม
คือบางคนเขาก็คิดว่ามันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง
เขาซื้อมาในราคาเท่านี้เขาขายต่อออกไปมันอาจจะได้มูลค่ามากกว่านี้
แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะเป็นกระแสด้วยคุณผู้ชมก็ต้อง
ถ้าใครสนใจเอาเป็นว่าคุณศึกษาก่อนดีกว่า
หาข้อมูลให้ดีก่อนดีกว่าถ้าคุณสนใจอะไร
แล้วถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วเราสนใจจริงก็ไม่ได้ผิดอะไร
มันเป็นราคาที่พูดได้คำเดียวว่าแล้วแต่
แล้วแต่จริงมัน เอาที่สบายใจ

ไหมล่ะมันไม่ได้มีราคากลางที่แท้จริงนะเอาจริง
แล้วแต่สบายใจนะครับ